มาเรื่องราวนี้กันหน่อยเขาบอกว่าต้นตะเคียนที่นี่อยู่ยั้งยืนยง
ฟ้าผ่าเปรี้ยงก็ไม่เป็นอะไร
เป็นตะเคียนคู่ซะด้วยเป็นอย่างไรติดตามกันหน่อยฮะ
โอ้โหนี่เลยผ้าหลายสี
ผมไม่กล้าบอกสามสีเจ็ดสีเก้าสี

เรื่องของเรื่องนะฮะต้นนี้อยู่แถวริมถนนบ้านคลองนิมหมู่หนึ่ง
ตำบลป่ากออำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ช่วงใกล้วันประกาศรางวัลแล้วไง
ชาวบ้านก็ล้อมวงกันมาเลยขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนคู่สองพี่น้อง
อายุกว่าร้อยปีขนาดเจ็ดคนโอบ

ชาวบ้านบางคนก็นำทูบเทียนมากราบไหว้บางคนนำแป้งมารูปไลค์
ตามลำต้นเพื่อให้โชคนั้นปรากฏ
และก็ปรากฏจริงชาวบ้านว่างั้นนะ
แต่เราไม่รู้หรอกนะว่าปรากฏจริงหรือเปล่านะ
ชาวบ้านเขาพากันมาส่องนะดิ

ที่ปาดเข้าไปปาดเข้าไป
ดูเอาแล้วกันคุณผู้ชมว่าเห็นเป็นอะไร
บางคนเห็นแล้วเขาก็จดกันเอาไว้อะเนาะ
ไม่รู้ถ่ายรูปแล้วส่งไปในกรุ๊ปไลน์หรือเปล่า

เขาบอกว่าเรื่องเล่าตำนานของตะเคียนคู่ต้นนี้
เรื่องของเรื่องชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เคยมีฟ้าผ่าต้นตะเคียนคู่ต้นนี้

เฮ้ย ต้นตะเคียนที่นี่สักอะไรไว้อะ

ใช่ไหมแหม่ยืนยั้งยืนยง

เป็นต้นที่คงกระพันยิ่งนัก
เขาบอกว่าเป็นนางตะเคียนคู่สองพี่น้อง
ที่อยู่กับต้นนี้มานานแล้วชาวบ้านยังล่ำลืออีกนะ
บางวันเห็นนางตะเคียน
สองตัวสององค์

เออเดินออกมาหน้าต้นเนี่ย
เหมือนกับว่าเดินเล่นหน้าบ้าน
มาสำรวจตรวจสอบความเรียบร้อย
เรื่องนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะ

แต่เจอต้นไม้ใหญ่ที่อยู่มานาน
ชาวบ้านเขาก็จะมีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิต

อาจจะเป็นลูกค เทวดาอาจจะเป็น นางไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม แต่ผมว่า มีนะ
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก
ก็เลยทำให้ฟ้าผ่าแล้วมันไม่เป็นอะไร ครับ